พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ตอนนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
แล้วก็พูดถึงการที่มันมากระทบกระเทือนต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาะพงัน
ใช่ค่ะก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ลูกจ้างของร้านขายยาแห่งหนึ่ง
เป็นผู้ชายสองคนนะออกมาทะเลาะกับนักท่องเที่ยวสาวสองคน
ซึ่งนั่งอยู่ที่หน้าร้านโอ้ชุนละมุนเลยนะคะ
แล้วก็มีคนเข้ามาพยายามห้ามด้วยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายผู้ชายคนหนึ่งหนึ่งในสองคนเนี่ย
คว้าขวดขึ้นมาตีเข้าไปที่บริเวณหลังศีรษะของนักท่องเที่ยวสาว

มีคลิปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะไปดูพร้อมกันค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เริ่มชุลมุนแล้วนะคะหลังจากที่ช่วงแรกเนี่ยนะคะ
นักท่องเที่ยวสาวสองคนก็คือสวมเสื้อสีขาวกับสีเหลือง

แล้วผู้ชายสองคนเขาอยู่ในร้านขายยาอันนี้เป็นร้านขายยานะคะ
เขาออกมาด้านนอกเพื่อที่จะบอกนักท่องเที่ยวสองคนให้ออกไปจากพื้นที่หน้าร้าน
โดยเขาให้เหตุผลต่างนานาว่าเดี๋ยวมีคนมาซื้อยา
เดี๋ยวมีคนไม่สบายมาขอรักษาขออุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือต่าง
แต่นักท่องเที่ยวสาวสองคนนี้ไม่ไป
สรุปมีปากเสียงกันและชุนละมุนกันยื้อกันไปยื้อกันมา
ระหว่างนั้นชายเสื้อดำค่ะกระชากผมนักท่องเที่ยว
ซึ่งสวมเสื้อสีเหลืองแล้วก็คว้าขวดตีเข้าไปที่ศีรษะ
เลือดอาบทั้งตัวแล้วเธอก็ยืนจับศีรษะด้านหลังแบบนี้นะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสองสี่สิบเจ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ก็คือเข้าสู่ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดถ้านับเป็นคืนคือคืนวันที่
ของเกาะพงันเขานักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเต็มหาดไปหมดเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามผู้ชายในคลิปที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าคุณจักริดจันทศรอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวเชียงราย
เป็นคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปว่าใช้ขวดตีศีรษะนักท่องเที่ยว
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุนักท่องเที่ยว
ซื้ออาหารมานั่งกินอยู่ที่หน้าร้านนั่งอยู่นานเลย
ก็นั่งอยู่ได้สักพักเนี่ยนะคะ
เขาก็เข้าไปเตือนเขาบอกว่าเอ๊ะคือมันกิดขวางทางเข้าอะค่ะ
เพราะว่าอาจจะมีลูกค้ามาใช้บริการในร้าน
บอกแบบนี้สามครั้งบอกว่าให้ออกจากหน้าร้านไป
แต่ปรากฏว่าทั้งสองคนออกไปไหมไม่ยอมออกค่ะ
ครั้งสุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจเขาบอกว่าเอ้าถ้าเกิดว่าไม่ออกเนี่ย
เดี๋ยวจะสาดน้ำใส่แล้วนะปรากฏว่านักท่องเที่ยวเสื้อขาว
เดินเข้ามาเลยค่ะมาบีบคอทำร้ายนายปิติพัฒน์สังคหะ
อายุสามสิบเจ็ดปีปิติพัฒน์เนี่ยเป็นชาวจังหวัดพัทธลุงนะ
แล้วก็เป็นลูกจ้างในร้านนี้พอหลังจากที่นายปิติพัฒน์เนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายเหตุการณ์หลังจากนั้นก็เป็นไปตามคลิปเลยค่ะ
คือชุนละมุนวุ่นวายนะเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ยอมรับแหละค่ะ
ว่าเขาทำเกินกว่าเหตุจริงแต่ที่ทำเกินกว่าเหตุ
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นคือก็ต้องยอมรับ
แล้วก็ต้องบอกตรงว่าระงับอารมณ์ไม่อยู่แล้วค่ะ
เขาฝากขอโทษสังคมและขอโทษชาวเกาะพงัน
ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและยอมรับผิดทั้งหมด
ฟังเสียงของนายปฏิพัฒน์เล่าถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ต้องยอมรับต้องขอโทษจริงคือขอโทษ
คือเพราะว่าตอนนั้นมันชุลมุนแล้วก็
ชุลมุนแล้วก็เราก็ป้องกันตัวแต่ว่าเราอาจจะป้องกันตัวด้วย
รุนแรงเกินไปเพราะใช้ขวดขวดเหล้าฟาด
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนเขาเป็นคนเริ่มก่อนหมด
เราพยายามบอกแล้วว่าอย่านั่งเพราะเพราะถ้านั่ง
ลูกค้าที่ฉุกเฉินมาเคสฉุกเฉินมาก็จะเข้าไม่ได้
เพราะอีกครึ่งทางหนึ่งก็เป็นของอีกร้านหนึ่ง
เราพยายามบอกสามรอบสี่รอบแล้ว
แล้วที่ฟาดก็คือเหมือนกับบันดาลโทษะเหมือนอารมณ์อารมณ์ชั่ววูบอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนั้นคือผู้หญิงเขา ล็อกคอผมแล้วคือเขาไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย
ห้ามผู้หญิงเสื้อสีส้มก่อนเพื่อไม่ให้เข้ามาหาคนนี้
แล้วมาหาคนมาหาพี่เขาแล้วพอผู้หญิงเสื้อสีขาวที่อยู่กับพี่เขา
เห็นว่าเราห้ามเพื่อนเขาเสื้อสีส้มผู้หญิง ก็หันมาหาเราก็จับคอเรา

ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวนักท่องเที่ยวสาวสองคนนะคะ
ซึ่งเป็นสัญชาติโปรตุเกตมาสอบปากคำและให้ไปแจ้งความร้องทุกข์
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์บริเวณหน้าร้านขายยาซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
ตอนนี้ตำรวจก็ได้เชิญไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
พลตำรวจตรีอภิชาติมนศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สั่งการให้พนักงานสอบสวนเข้าไปเก็บหลักฐานในวันที่เกิดเหตุทั้งหมดเลย
รวมทั้งตรวจสอบว่านักท่องเที่ยว หลังจากเกิดเหตุแล้วเข้าไปทำแผลที่โรงพยาบาลไหน
และให้นำรายการการรักษาพยาบาลของทางโรงพยาบาลมาประกอบสำนวนค่ะ